มาคุยกันเรื่องจอมปลวกหน่อยนะฮะ
ท่านที่มีความรู้ส่งข้อความมาคุยกับเราด้วยก็ได้
คุณเขียนมาสอนเคยเห็นจอมปลวกใหญ่ไหม

ใช่ตามบ้านต่างจังหวัดนี่จะเยอะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าไม่ควรจะไปทำลายเองนะ
ต้องมีคนมีวิชาอาคมอะไรอย่างนี้ไปทำให้

ลักษณะเหมือนกับเวลาเวลาที่เราเห็นรังพึ่งรังต่อรังแตน
ปลวกนี่มันก็เป็นแมลงที่เป็นสัตว์สังคม
มันจะอยู่รวมกันเยอะแล้วก็หารัง

ก็จะมีตัวนางพญาอะไรอย่างนี้

คือตามที่ผมผมลองดูข้อมูลแล้วผมก็ลองวิเคราะห์เอาเองนะ
ผมก็ไม่มีใครยืนยันชัดเจนคน
ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไปทำลาย

บอกว่ามีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรก็ส่วนหนึ่ง
ต้องไปบอกกล่าวก่อนทำพิธีก่อน
แต่ถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์นิดนึงเนี่ย
เขาก็เกรงว่าคือปลวกมันต้องมีที่อยู่

แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมันก็จะเข้าบ้านหรือเปล่า

ทำไม่เป็นเนี่ยมันโค้นมันทับมันพังเนี่ยอันนี้อันตราย
นะแต่บ้านหลังนี้เห็นอยู่ใกล้ใกล้กำแพงนี่ ใช่เขาก็กลัวว่า ติดเลย
คนร้ายปีนจอมปลวกก็ปีนกำแพงเข้าบ้านเขาได้ไง อันนี้เขาไม่ได้กลัวว่า
ปลวกมันจะเข้าบ้าน ใช่กลัวโจรขโมยเข้าบ้าน กลัวอะไรอ่า
เรื่องพูดผีปีศาจเจ้าทงเจ้าอะไรไม่กลัวที่เขาเคยเห็นพวก
แมวอะไรก็ปีนเข้าค่ะกลัวเดี๋ยววันหนึ่งคนร้ายมาใช้ตรงเนี้ย
ปีนเข้าไปแล้วยุ่งนะครับใช่เจ้าของบ้านนะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
นะครับพื้นที่หมู่หกตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเป็นคุณยายแล้วอายุหกสิบแปดปีก็เลยเอ๊ะเอายังไงดี
จะหาคนมาทำลายจอมปลวกก็ต้องหาคนที่มีความรู้หน่อย
ก็เลยไปว่าจ้างสับปะเรอวัดสะเกดที่อยู่ใกล้บ้านอ่า
เขาก็มากับเพื่อนนะฮะรับจ้างโค้นจอมปลวก
ด้วยราคาค่าจ้างสามร้อยบาท แต่ระหว่างที่กำลัง ทลายรังจอมปลวกเนี่ย ค่ะ
เพื่อนของสับปะเรอที่เป็นผู้ช่วยสับปะเรอเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ย
โอ้โหปรากฏว่าถูกรังจอมปลวกมันพังโค้นลงมาแล้วทับอะ
หัวฟาด จนตายอะใช่เนี่ยนะครับคุณยายอายุหกสิบแปดปี
ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง
แปดโมงครึ่งเช้าวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ต้องการหาคนที่มีความรู้ด้านศัยศาสตร์
ทำลายจอมปลวกที่ขึ้นสูงกว่าสามเมตร
เมตรครึ่งอยู่แบบข้างรั้วติดรั้วบ้านเลย
คุณยายกลัวว่าจะเป็นจุดที่ทำให้มิจฉาชีพ
นรังจอมปลวกแล้วเข้ามาขโมยทรัพย์สินในบ้าน

ก็เจอเหตุการณ์แปลกบริเวณรังจอมปลวก
คือรู้สึกเหมือนมีคนเดินไปเดินมา
อยู่แถวนั้นแถวหน้าห้องนอน
ช่วงกลางคืนเวลานอนจู่ก็มีอาการแบบแน่นหน้าอก
คล้ายกับถูกคนเอามือมากดเอาไว้
อันนี้เป็นความเชื่อแบบที่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้

แต่ความเชื่อของคนไทยก็คือว่า
ถ้าการจะทำลายจอมปลวกทำเองเนี่ยทำไม่ได้

เจ้าของบ้านเลยต้องการว่าจ้างคนที่มีวิชา
ก็เลยไปว่าจ้างนายสุเทพ
เพชรรุจิอายุหกสิบห้าปี
กับนายบุญมีรัตนาเจริญชัยอายุหกสิบเก้าปี

ระหว่างที่เริ่มทำงานคุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านก็ไปนั่งอยู่ในบ้าน
อยู่ก็ได้ยินเสียงนายสุเทพที่เป็นสับปะเรอ

ถูกรังจอมปลวกโค้นลงมาทับ
หน้าฟาดพื้นหมดสติ
คือมันอยู่ตรงนี้มาก็นานแล้ว
นานแล้วค่ะประมาณสิบกว่าปีนะ
สิบกว่าปีก็ไม่ได้ทำไมเขา
ตอนนี้มันก็มันก็มีเหตุการณ์กับเด็กเขา
เขานอนอยู่เนี่ยก็มีอะไรทับหน้าอกหน้าอกเขา
เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
พี่อ้ำพูดงั้นนะแม่ใครเดินหน้าห้อง

อย่าไปคิดอะไรเลยบ้านของเรานะ
แม่บ้านของเรานี่เขาก็อยู่ไม่ได้

ตอนนี้เราก็คิดว่ามีคนทำได้เนอะ
ก็อยากว่าจะให้เขาลองทำแต่ปรึกษาเขา
แต่นี่เขาจะทำเลยหนูน่ะ
แต่ใจฉันนะใจฉันยังไม่อยากทำ

เพราะว่าป้ายังไม่มีตังค์เดี๋ยวให้เอาเงินทำออกพรรษาก่อน

คุยกับแกแต่แต่คนตายเนี่ยเขาไปเอาของเขามาเอง ยังไม่ได้
เนี่ยแกจะมาทำอีกนะเสร็จงานศพนี่เขาจะทำอีกบอกไม่ทำแล้วเดี๋ยวให้
จบ เขาให้สามเขาเอาสามร้อย ขออย่าให้มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็แล้วกันนะ ขอเข้ามาอภัย
ทางด้านของนายสุเทพที่เป็นสับปะเหร่อเนี่ยนะคะที่รับจ้างไปพังจอมปลวกให้เนี่ย
เขาก็บอกว่าทางเจ้าของบ้านติดต่อไปให้ช่วยพังจอมปลวกให้หน่อย
นายสุเทพบอกว่าตัวเองเกิดวันครูพอมีวิชาอยู่บ้างแล้วก็เคยทำมาแล้วหลายที่นะคะ
พอเจ้าของบ้านติดต่อไปก็ชักชวนนายบุญมีซึ่งเป็นผู้ช่วยสับปะเหร่อให้มาช่วย
ก่อนเข้ามาก็เตรียมมาเลยเตรียมจอบเตรียมเสียมมาพร้อมดำเนินการพอมาถึงเห็นว่าจอมปลวกใหญ่มากนะ
สูงจากพื้นประมาณสามเมตรครึ่ง นายสุเทพก็เลยเริ่มต้นจากการทำพิธีบอกกล่าวพญาปลวกก่อน
จุดทูบห้าดอกมีน้ำอัดลมหนึ่งขวดพอบอกกล่าวเสร็จก็แกะผ้าสามสีที่เจ้าของบ้านผูกเอาออกไปเอาผ้าออกไปก่อน
แล้วก็ช่วยกันขุดนะคะแต่จอมปลวกสูงมากค่ะจอบเนี่ยเอื้อมไม่ถึงนะ ก็เลยใช้เสียมค่อยๆขุดไล่จากฐานเข้าไป ครับ
ตัวนายสุเทพกับนายบุญมีทำกันอยู่คนละด้านค่ะ ก่อนเกิดเหตุนายสุเทพบอกว่าก็บอกกับนายบุญมีว่าขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยว มาให้นายบุญมีนั่งพักก่อนตอนนั้นอากาศร้อนมากด้วยยังไม่ได้กินข้าวกินปลากันด้วยก็ไม่คาดคิดว่าพอเดินลับหลังไปแป๊บเดียวได้ยินเสียงจอมปลวกล้มคลืนลงมาดังสนั่น อ่า
เลยอะค่ะ นายสุเทพบอกว่าก็วิ่งเข้าไปดู พบว่านายบุญมีถูกจอมปลวกล้มทับ ก็เลยตะโกนเรียกให้คนมาช่วยนะคะ แต่นายบุญมีเนี่ยเสียเลือดมาก แล้วก็เสียชีวิตค่ะ เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
วกนะลุงต้องบอกเขาแม่จอมปลวกจอม

ลูกช้างด้วยแม่ธรณีแม่จอม
เจ้าของบ้านผัวเขาแฟนเขา พี่นิด ปทุมวันเขาบอกแล้วบอกแต่แรกเขาทุ่มหมดแล้วก็ก็ลงเบิกคนตายขุดแถบนี้ ลุงขุดแถบนี้นะ นี่ลุงก็ อ่าฮะ ขุดดินดิขุดดินออก นี่คือขุดตรงไหนตรงฐาน ขุดฐานหรือขุดตรงไหน ข้างล่างหรือข้างบนขุดตรงไหนขุดฐานข้างล่างใช่ไหม ขุดข้างล่างก่อนขุดข้างล่าง

ว่า หยุดให้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวไปห้องเยี่ยว ฮะ เขาหยุดอะ ทำไมให้เขาหยุดเหนื่อยหรือ
บอกให้ให้เขาหยุดพักผ่อนก่อน

ที่เขาแทงไปรูโป่งแล้วมันหักลงมา
เสียงดังตุ๊บ ที่อยู่เขาบอกว่า

ล้มลงมาทับตอนนั้นเขาล้มสภาพยังไง
คว่ำหน้าไปนี่เหรอ

หัวฟาดตกใจที่บอกโอ้โหหาเพื่อน
เขาก็รีบเอาไปโรงพยาบาล

อ่าคือนายบุญมี
ที่เสียชีวิตนี่ก็อายุหกสิบเก้าแล้วนะ

โดนรังจอมปลวกโค้นลงมาทับเนี่ยนะ
ส่วนนายสุเทพนี่ก็หกสิบห้านะครับ

จอมปลวกเนี่ยทำพิธีแบบที่เคยทำเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ขุดรังจอมปลวกบริเวณฐานไปเป็นจำนวนมากเป็นประจำ

ยังไม่ได้นำวังของพญาปลวกซึ่งอยู่ตรงกลางออกมา

ต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะเอาออกมาได้

ก็มาเกิดเหตุซะก่อนกับเพื่อนนะครับ

ส่วนน้องสาวของนายบุญมีที่เสียชีวิตยอมรับว่า

เจ้าของบ้านเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาพี่ชายก็มักทำงานรับจ้างถางย่าตัดต้นไม้
ทำลายจอมปลวกตามที่มีคนว่าจ้าง
แล้วก็เป็นผู้ช่วยของสับปะเรอวัดสะเกด

ในใจลึกเคยห้ามพี่ชายให้เลิกทำลายรังจอมปลวก
ตามความเชื่อของคนโบราณที่สืบทอดกันมา
ว่าหากใครไปทำลายจอมปลวกจะเกิดเหตุร้าย
แต่ว่าที่สุดแล้วก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ

ตอนนี้เรียกสอบปากคำพยานในจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับใครนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ
ที่ไม่ได้มาจากความประมาทของเจ้าของบ้าน
ซึ่งทางญาติของผู้ตายก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ก็จะตั้งศพสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดสะเกด
แล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพสามคืน
จะชาปนกิจศพวันพฤหัสนี้นะครับสิบแปดตุลาคม
ค่ะผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเจ้าของบ้านเขาก็กังวลเหมือนกันนะ
เรื่องของความอาถรรพ์ของจอมปลวก
กังวลว่าจะส่งผลกระทบอะไรกับคนในบ้านหรือเปล่า
แต่นายสุเทพสับปะเหลอที่รับงานเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่กระทบอะไรหรอกเดี๋ยวเสร็จงานศพนายบุญ
มีจะมาจัดการเรื่องจอมปลวกให้ต่อ